อรุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศในรู้ก่อนร้อนหนาวกันแล้วนะคะ
ช่วงนี้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์ดูเหมือนว่าฝนจะตกลงมาอีกแล้วนะคะ
ดังนั้นก็เตือนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรล่ะค่ะใครที่กำลังทำการเกษตรแล้วไม่อยากได้น้ำเยอะๆเนี่ย
หาวิธีการนะคะคุณผู้ชมเพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
จะเห็นว่าณเวลานี้เนี่ยภาพถ่ายดาวเทียมจะเห็นกลุ่มเมฆฝนปกคลุมหนาทึบหลายพื้นที่
ยิ่งสีส้มสีแดงเข้มนั้นก็แปลว่าฝนตกหนักเลยนะคะซึ่งตอนนี้กลุ่มฝนก็อยู่บริเวณภาคเหนือภาคกลางซะเป็นส่วนมากค่ะ
ส่วนพื้นที่อื่นๆมีตกประปรายเช่นเดียวกันชุ่มฉ่ำกันทั่วประเทศไทยปัจจัยมาจากมีหย่อมฝนอยู่บริเวณประเทศเพื่อนบ้าน
ด้านบนของประเทศไทยนะคะขณะเดียวกันก็จะมีร่องมรสุมพาดผ่านตอนบน
ก็มีกำลังแรงมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะสองปัจจัยนี่แหละค่ะ
ที่ทำให้ฝนตกต่อเนื่องแต่ช่วงเช้าเช้าแบบนี้อาจจะเบาบางหน่อยค่ะ
ใครจะทำกิจกรรมอะไรก็ตามที่เป็นช่วงกลางวันเนี่ย
ไม่อยากให้มีฝนทำตั้งแต่ช่วงนี้ไปจนถึงเที่ยงนะคะเพราะบ่ายโมงบนต้นไปคุณผู้ชมจะเห็นภาพนี้
ส้มเหลืองเนี่ยแปลว่าฝนตกค่อนข้างหนักเลยนะคะก็จะตกกระจายกันไป
โดยเฉพาะภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนรวมถึงภาคเหนือและภาคอีสานด้วย
ดังนั้นสี่โมงเย็นนะคะใครที่อยู่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออก
ภาคใต้ตอนบนระมัดระวังกันด้วยฝนตกชุ่มฉ่ำนะคะส่วนคลื่นในทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ฝั่งอ่าวไทยส่วนฝั่งอันดามันคลื่นก็อาจจะสูงมากกว่านั้นหน่อย
เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะคุณผู้ชมฝนที่ตกต่อเนื่องแบบนี้เนี่ยนะคะ
ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาแบบนี้ตามมาโอ้โหดูแล้วนี่น่าเป็นห่วงจริงๆนะคะ
นี่คือฝนที่ตกลงมาอย่างหนักที่เขาใหญ่เมื่อคืนวันที่สิบเก้ากรกฎาคมค่ะ
ทำให้น้ำป่าจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ไหลบ่าเข้าท่วมพื้นที่ตำบลสาริกาจังหวัดนครนายก
ชาวบ้านเนี่ยต้องลุกขึ้นมาขนของหนีน้ำกันกลางดึกเลยนะคะโดยน้ำป่าได้ไหลท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านตามแนวเขาที่บ้านห้วยแก้วหมู่หนึ่ง
เอ่อล้นตลิ่งท่วมคลองมะเดือค่ะขณะที่บริเวณสะพานวังตะไคร้น้ำเปลี่ยนสีนะคะ
เป็นสีแดงขุ่นไหลแรงเลยค่ะและยังท่วมถนนสายสามศูนย์สี่เก้าเป็นบางช่วงด้วยนะคะ
ก็ต้องสัญจรกันด้วยความระมัดระวังค่ะ ไปดูอีกหนึ่งปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะ
นั่นก็คือพระอาทิตย์ทรงกรดเหนือท้องฟ้าเมืองพิษณุโลกนะคะก็ปรากฏอยู่เบื้องบนมหาเจดีย์หลวงอายุเจ็ดร้อยปี
บริเวณวิหารหลวงพ่อทองดำวัดราชบุรณะสวยงามสมบูรณ์แบบเลยนะคะ
นักท่องเที่ยวอดไม่ได้ที่จะหยิบมือถือมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกค่ะ
โดยพระอาทิตย์ทรงกรดในช่วงฤดูฝนแบบนี้อาจจะพบได้บ่อยค่ะเพราะว่าระยะนี้ฝนนะคะก็ตกลดลงบ้างบางพื้นที่นะคะ
แต่ว่าท้องฟ้ายังมีกลุ่มเมฆและความชื้นทำให้เจอพระอาทิตย์ทรงกรดได้สวยสดงดงามแบบนี้ค่ะ